แต่ว่าตอนนี้ไปตามเลขก่อน

ดิฉันจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องความผูกพันนะคะ
ที่สองกู้ภัยใจพระพี่บินพี่เอกพันธ์มีต่อแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
หลายคนเอ๊ะเขาผูกพันกันยังไง
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเป็นแม่ฮันนี่ศรีสันนี่แหละค่ะ
ที่แบบว่าทำให้พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยกลับมายืนในวงการบันเทิงได้

ซึ่งเรื่องนี้นะคะเราไม่ได้พูดเองค่ะ
พี่บินเนี่ยเขาเล่าให้น้องชายเขาฟัง
เอกพันธ์ค่ะแล้วทุกครั้งเนี่ยเขาต้องไปทำบุญที่นี่ตลอดค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยพี่ไทยเอกพันธ์ไปนะคะคือพี่บินติดภารกิจไม่ได้ไปค่ะ
ซึ่งพี่ไทยนะคะก็เล่าให้เราฟังนะคุณผู้ชม

ตอนนั้นพูดตามตรงเนี่ยพี่บินอยู่ในช่วงขาลง
เล่นละครเล่นหนังกี่เรื่องก็ไม่ดังค่ะ
แล้วเพราะเอิญว่าวันหนึ่งได้ไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ชาวบ้านก็บอกอ้าวคุณบิน ถ้าอยากแบบว่าอ่าพูดตรงๆอยากดังเนี่ย ลองไปไหว้ขอที่ศาลแม่เจ้าแม่ฮันนี่ดูบ้างนะคะ ตอนนั้นก็ลุยน้ำไปเลย ค่ะ แล้วก็มีน้ำท่วมใหญ่ค่ะ คือตอนที่ไปเนี่ยศาลมันยังเล็กๆอยู่สิบกว่า ปีที่แล้วคุณผู้ชม คือไม่มีธูปไม่มีเทียนค่ะ ค่ะ ค่ะ อ้อ ค่ะ
ถึงศาลเสร็จปุ๊บนะคะพี่บินก็ยกมือขึ้นไหว้ในใจนะคะ
บอกว่าลูกไม่ได้เตรียมของมาเลย
เอามือเปล่ายกขึ้นขอแล้วกันนะคะ

ก็มีถุงกุ๊บก๊อบแป๊บเนี่ยค่ะลอยมาค่ะ
ข้างในมีทูบเทียนแล้วก็ไม้ขีดไฟด้วย เฮ้ย

ด้วยนะคือพี่บินก็ตกใจมากก็คือแบบว่ามีคนแกล้งหรือเปล่าทำลอยมาปรากฏตรงนั้นไม่มีคนเล
มันเกินเรื่องบังเอิญไปแล้วนะ แล้วปรากฏว่าพี่บินก็เลยจุดธูปจุดเทียนเนี่ยอธิษฐานขอบอกว่าให้ลูกกลับมามีที่ยืนในวงการบันเทิง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมหลังจากนั้นพี่ปื๊ดจำได้ไหม
กับดังเนี่ยค่ะโทรมาชวนเลยบอกว่าบินไปเล่นหนังบางรจันทร์ให้พี่หน่อย
เนี่ยเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ก็คือบทนี้เลยคุณผู้ชมหลังจากนั้นแหละค่ะพี่บินก็กลับมาดังค่ะ
และด้วยแรงรักแรงศรัทธาที่มีต่อแม่ฮันนี่ค่ะ
ทุกครั้งที่พี่บินมาจังหวัดศรีสะเกดก็จะมาไหว้สารแห่งนี้เป็นประจำค่ะ
โดยถึงแม้ครั้งนี้นะคะไม่ได้มากับพี่ไทยนะคะแฝดคนน้องค่ะ
แต่พี่บินก็ไม่ลืมฝากใจมาให้

ปรากฏว่าคุณผู้ชมไม่ทันลงจากรถ

พอเดินเข้าไปจะไปถึงศาลแล้วได้ยินเสียงเพลงของแม่ฮันนี่
คือชาวบ้านเขาเปิดอยู่แล้วแล้วเขาก็ลำฟ้อนไปเป็นรับถวายค่ะ
จู่ค่ะมือไม้ของพี่ไทยเอกพันธ์ก็ยกขึ้นไล่ลำด้วยกันอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ

หลังจากลำเสร็จค่ะพี่ไทยก็ขึ้นไปบนสาราค่ะ
กราบไหว้บอกแม่ฮันนี่และที่สำคัญค่ะ
เอาผ้าขาวม้าสีแดงนี่อันนี้เลยนะคะที่ได้มาจากชาวบ้านค่ะ
มาผูกเอาไว้ค่ะเขาบอกว่าจะได้มั่นคงเป็นความเชื่อแบบนั้นแหละค่ะ
พร้อมกับบอกในใจนะคะว่าพอลงจากสาราไปเนี่ย
ขอให้ลูกได้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคจุดเลขทูปแล้วก็ล้วงหาย

บอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมบอกเลยช็อตนี้ถ้ารักกันจริงห้ามพลาดนะคะ
เพราะว่าพี่ไทยเอกพันธ์บอกว่าปีใหม่นี้ใครดูอยู่ตอนนี้เลย
อาจจะเห็งปังได้รับโชคเป็นของขวัญถูกลอตเตอรี่รับปีใหม่ก็ได้
อย่ารอช้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ

หก จุด ธูปเลขแรกเลยที่เห็นตัวเลขคือเลขหก ค่ะ
และเลขตรงกลางของของธูปก็คือเลข
เจ็ด และ สุดท้ายคือเลข เลข เจ็ด
ห้า หกเจ็ดห้า

แฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกๆท่านนะครับ
ถ้าเชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ผมคิดว่า ท่าน ไปขอขอในสิ่งที่เป็นไปได้

ยิ้มหวานด้วยนะ ถูกต้องสรุปอีกครั้งค่ะตัวเลขที่พี่ไทยล้วงจากไหได้ก็คือ
และเลขทูบนะคะที่จุดไปเมื่อวานนี้ก็คือ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนที่ดิฉันสัมภาษณ์

หรือว่า จริงลองดูนะคะ
ตอนที่แบบล้วงมานะคะล้วงแบบโชว์ตัวเลข
ได้เลขหนึ่งบอกอีกเลขหนึ่ง เออนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
แต่ถ้าปีใหม่ใครแวะไปแถวศรีสะเกษก็ไปไหว้สารแม่ฮันนี่ได้

คนศรีสะเกดเราอะขวัญ แปดหกสองแปดหก